แต่ว่าก่อนที่จะไปดูข่าวนี้ไปดูที่นครนายกหน่อย
อันนี้ก็ต้องดูเป็นอุทาหรณ์โดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะ
พี่บุ๊คผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์จะไปรับแฟน
แต่ปรากฏว่าคนร้ายตามประกบรถปาดหน้าเลย

แล้วกระชากเธอเข้าไปในป่าหวังจะข่มขืน
แต่รู้ไหมคะเธอรอดมาได้
ไม่โดนข่มขืน ใช่ ต้องออกอุบายอะไรสักอย่างแล้วล่ะ

แล้วสองต้องบอกว่าเป็นบุญแต้มบุญที่เธอทำมาเยอะมาก
เพราะจู่คนร้ายตอนที่กำลังจะปฏิบัติภารกิจนะคะ ครับ
จู่อวัยวะเพศไม่แข็ง

มีหน้านะแถมมีหน้ายังมาขอถ่ายคลิปของผู้เสียหายด้วย
แต่ผู้เสียหายออกอุบายอยากให้ดูข่าวนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือป่าในตัวเมืองนครนายกนะคะ
คือถนนนั่นแหละแต่ว่าข้างทางมันเป็นป่า
เหตุการณ์เกิดช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
นี่คือสภาพของผู้เสียหายนะคะ
นี่ค่ะเราให้ชื่อนามสมมุติละกัน

เล่าบอกว่าแฟนนุ่มเนี่ยทำงานที่สนามก๊อฟแห่งหนึ่ง
อยู่จากห่างบ้านไปสักประมาณหกกิโลเมตรก็ไม่ไกลนะ
คือแฟนนุ่มหลังจากที่เลิกงานแล้วก็โทรบอกว่าให้มารับหน่อย
เธอก็ออกไปรับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับสักพัก
มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินเนี่ยตามหลังมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
แล้วก็ขับปาดหน้าเธอจนรถมอเตอร์ไซค์เธอเนี่ยล้มลงค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราไม่ได้พูดแบบลอยนะ
มีกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้หมดเลย
คุณผู้ชมลองดูนะนี่ค่ะทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
ผู้ชายคนนี้ขี่รถออกมาจากซอยนะคะห่างจากบ้านผู้เสียหายสักประมาณสองร้อยหกสิบเมตร
หลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาขี่ไปตามทางหลวงชนบทสายสองศูนย์หนึ่งสามนี่ค่ะ
ตรงนี้นะคะหลังจากนั้น สิบเก้านาฬิกายี่สิบสาม นาที
เห็นภาพเริ่มชัดแล้วว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามนางสาวแก้มผู้เสียหาย

แต่เห็นชัดเลยก็จะเป็นช่วงทุ่มยี่สิบเก้านาที
ตรงโค้งตรงนี้นี่ผู้เสียหายไปแล้ว อ่า โค้งตามไปด้วย
คนร้ายตามไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คือทุ่มยี่สิบห้านาทีเนี่ยอันนี้เป็นคลิปที่
ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
คนร้ายพยายามเร่งเครื่องเพื่อประกบนางสาวแก้ม
จนไปก่อเหตุปาดรถมอเตอร์ไซค์เธอล้มลงค่ะ

คนร้ายอายุสักประมาณสี่สิบปีสูง๑หกสิบเซนติเมตร
ตัวล่ำผิวคล้ำตัดผมทรงสกินเฮด
นั่นแหละค่ะหลังจากที่เธอล้มแล้วรู้ไหมฮะทำไงต่อ

กระชากคอเสื้อเธอแล้วก็ลากเข้าไปในป่าข้างทางทันที

คือล้มลงไปเจ็บก็เจ็บนี่โดนลากเข้าไปอีก
กระชากคอเสื้อลากเข้าไปในป่ายังไม่หมดดอม
ร้องขอความช่วยเหลือแต่แหมทางเปรียวเนอะ
คนก็ใช้ถนนเส้นนี้น้อยเนื่องจากว่าเป็นทางรอง
บอกว่าคนร้ายต่อยท้องเธอจนร่วงลงไปนั่งกับพื้น
แล้วใช้มือบีบคอเธอจนหายใจไม่ออกเธอหมดแรงในที่สุด
ระหว่างนั้นเอาล่ะคนร้ายเริ่มถอดกางเกงเธอ
ถอดกางเกงในของเธอจนหมดเลยค่ะ
พยายามที่จะข่มขืนเธอแต่ไม่สำเร็จ
เนื่องจาก อวัยวะเพศของคนร้ายไม่แข็งตัว
พอไม่แข็งตัวคนร้ายมันช่างกล้ายังมีหน้า
มาขอถ่ายคลิปของคุณแก้มไว้ด้วย
เธอก็คือคุณแก้มเนี่ยก็เริ่มออกอุบายนี่ต้องตั้งสติดีนะคะ
ออกอุบายบอกว่าพี่ไปต่อที่บ้านพี่กันเถอะ
หนูยอมแล้วถ้าตรงนี้พี่ไม่เสร็จแน่นอน

อวัยวะเพศของคนร้ายมันไม่แข็ง
นี่ก็เลยออกอุบายว่าเออหนูยอมแล้วก็ได้

นี่แหละค่ะเท่านั้นแหละก็เลยกลายเป็นว่า
เธอรอดมาได้เอาฟังเธอเล่าจากปากเต็มๆนะคะ โอ้โหพี่หนูก็ไม่รู้ว่าจะคิด
ยังไงเราจะรอดกลับมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยขอจนไม่รู้จะทำยังไงไม่ขอจนไม่รู้จะขอยังไงแล้วพี่แต่มันไม่ยอม นานพี่เห็นรถผ่านไปหนูก็ตะโกนขอความช่วยเหลือมันก็บีบคอมึงหยุดเลยนะมึงอยากโอ้โหพี่วินาทีแบบตายแน่ๆเลยอะจนหนูจะขาดอากาศหายใจแล้วพี่บอกพี่หนูยอม ยื้อยุดกันอยู่นานไหม
มันเป็นตราบาปเป็นแผลที่อยู่ในใจเธอ
นึกถึงแต่หน้าลูกเลยที่บอกนะ

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครนายกนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่ากลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร่างกายเองก็ยังมีแผลแบบนี้โอ้โหนี่
ร่องรอยโดนหนามข้างในป่าค่ะมันเกี่ยว
เต็มไปหมดเลยฮะตามแขนตามขานะฮะ
เป็นรอยถูกน้ำเกี่ยวทั่วร่างกายเลยนะคะ
แล้วที่ท้องที่โดนต่อยก็ยังบอบช้ำก็ยังเจ็บอยู่ด้วยนะคะ
ที่ให้คุณแก้มไปรับเหตุการณ์แบบนี้ยอมรับ
โกรธทั้งแค้นคนร้ายมากอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย
มันจะไปก่อเหตุกับใครอีกนะคะทีนี้ทางตำรวจว่าไง
ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้พอจะรู้เบาะแส
ของคนร้ายบ้างแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็รีบดำเนินจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
โอ้ฟังแบบนี้เราเป็นผู้หญิงยังกลัวแทนเลยอะ